รอปภมีเรื่องกัน พอลูกของรอปภคนหนึ่งเนี่ยรู้ว่าพ่อโดนต่อย
พ่อโดนต่อยไปเอาปืนมาไปเอาปืนมาคราวนี้ยิงใส่คนที่ต่อยพ่อครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเป็นภาพโอ้โหล้มเลยนะฮะ
ล้มเลยล้มทั้งยืนเป็นแบบนี้นี่เองกล้องวงจรปิดจับภาพนะครับ
เป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยนะครับนายศักดิ์ชัยแย้มกลีบอายุสามสิบแปดปี
เดินเนี่ยในมือเนี่ยถือกันไกลนะครับเดินเข้าหาแล้วก็ถูกนายทงชัยช้างเผือก
หรือว่าแบงค์อายุยี่สิบหกยิงครับยิงใส่ล้มทั้งยืนนะครับ
ก่อนที่นายทงชัยนะครับคนยิงก็หลบหนีไป
เหตุเกิดนะครับเจ็ดนาฬิกาวันนี้นี่เองเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้นี่เอง
ตำรวจสภปากคลองรังสิตครับและกู้ชีพรีบไปตรวจสอบ
การเปลี่ยนกะทำงานก็เข้ามาด่าทอเขาแล้วถมน้ำลายใส่แล้วก็ต่อยเขานะครับจากนั้นก็หยิบมีดทำท่าจะแทง ขณะนั้นมีรปภอีกคนนึงนะครับอยู่คนละบริษัทแต่ทำงานอยู่ตรงข้ามกัน
ก็คือนายสมชายช้างเผือกเห็นเหตุการณ์เข้าไปห้ามครับ

ทำให้นายศักดิ์ชัยเนี่ยเปลี่ยนเป้าหมายนะครับ
ไปมีเรื่องกับนายสมชายแทนแล้วก็ต่อยกันกลางถนน
ชุลมุนนะครับไม่รู้ว่านายสมชาย
ขอไปครับนายทงชัยเนี่ย
ลูกชายของนายสมชายมาจากไหนฮะ
เห็นพ่อถูกทำร้ายนะครับเอาปืนยิงขู่นายศักดิ์ชัยก่อน
ที่มีเรื่องกับพ่อจนได้รับบาดเจ็บครับ
เขาอยู่กะ เตรียมกะมาเข้ากะเนี่ยแล้วเขาไม่พอใจ เขาก็มาถีบน้ำลายรดหน้าผมด่าผม และค้ำคอผม พอเข้ามาในป้อมก็ไปซ้อมผมโดยการตบรองเท้าตบหน้าถีบถมน้ำลายด่า เสร็จแล้วเราฝั่งนี้ก็เห็น ว่าจะมาทำร้ายร่างกายผมถึงขนาดจะแทง
เขาก็เลยมาห้าม เลยเรื่องเปลี่ยน
คู่กรณีเปลี่ยนเป็นคนที่ห้า

ที่ยิงนี่เป็นลูกของคนที่ถูกทำร้ายคนที่

นายสมชายเล่าว่าเขาได้เห็นนายเจริญ

ก็เลยโทรศัพท์ไปบอกเมียแล้วก็ลูก

ก็เลยเอาปืนมายิงแล้วก็ตอนนี้หนีไป

แล้วเขารับสารภาพด้วยคนนี้คนนี้
บอกเขาได้ยินพ่อโทรศัพท์บอกแม่

เขาได้ยินอย่างนั้นก็หยิบปืนออกไปเลย

คนเจ็บต่อยนายเจริญใช่ไหม

ขออภัยคุณผู้ชมอยากจะให้เห็นนะฮะ

หลังจากนั้นคนเจ็บก็เดินปรีมาหาเขา
เขาก็ชักนะฮะชักมีดออกมา

ยิงใส่ไปหนึ่งนัดแล้วก็ขับรถกลับบ้านครับ
ผมชักมีดจะแทงพ่อผมผมออก
พ่อโทรไปหาแม่แล้วผมก็ได้ยินว่ามีเรื่อง
อย่างนี้เราเคยทะเลาะก่อนไหม ไม่เคยครับแต่ผมได้ยิน
ว่ามีเรื่อง แต่พอเราไปปุ๊บผม

ผมบอกว่าเดี๋ยวมึงต้องกับกูนี่พอมันหันมาเจอผม มันปีกึ่งเดิน
วิ่งอะ แล้วชักชักมีดออกมา อีกนิดเดียวถึงตัวผมนะครับ ดูกล้องได้กล้องวงจร ผมก็เลย ยิงเข้าไปครับป้องกันตัว
ตำรวจนำตัวธงชัยเนี่ยนะครับไปคุณเอาปืนไปทิ้งตรงไหน
ไปทิ้งในคลองคลองรังสิตประยุรศักดิ์ครับคุณผู้ชม
นี่ครับชุดประดาน้ำของมูลนิธิป่อเต็กตึง
จุดวัฒนปฐุมเนี่ยก็ต้องไปงมหาปืนของกลางนะฮะยังไม่มีรายงานว่าหาเจอนะครับ